กรณีที่มีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากใช่ไหมคะ

น้ำทีนี้คุณผู้ชมนอกจากคนแล้วเนี่ย
สัตว์เองก็ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากเหมือนกันนะคะ

ไปเจอซากกระทิงหกตัว
นอนตายขึ้นอืดอยู่ในลำห้วย

น้ำป่านี่แหละซัดมาจนจมน้ำตายกันหมดนะคะ
นายปากรกานวัลลีนายอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี

กำลังทหารแล้วก็หน่วยเฉพาะกิจลาดย่า
ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีพบซากกระทิงลอยน้ำ

ขณะเดียวกันทีมสัตวแพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่

ก็ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อตรวจพิสูจน์
แล้วก็เก็บชิ้นส่วนอวัยวะของกระทิง
นำไปตรวจสอบหาสาเหตุการตายตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
สาเหตุเบื้องต้นสันนิษฐานกันเอาไว้นะคะว่า
ฝูงกระทิงเนี่ยน่าจะใช้เส้นทางหากินประจำนั่นแหละ
มันต้องเป็นเส้นทางที่ต้องเดินข้ามห้วยรันตี
แต่ทีนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลาก
ฝูงกระทิงน่าจะต้านทานกระแสน้ำไม่ไหว
ถูกน้ำป่าพัดแล้วก็จมน้ำตายค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีชาวบ้านเขาแจ้งมาด้วยนะคะว่า
ยังมีซากกระทิงตายเหนือน้ำขึ้นไปอีกหลายตัวเลย
แต่ว่าตอนที่ได้รับแจ้งเนี่ยเป็นเวลาค่ำแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยเตรียมที่จะลงพื้นที่
เพื่อพิสูจน์ทราบในอีกวันหนึ่งซึ่งก็คือวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็จะมีการดำเนินการทำลายซากสัตว์ตามระเบียบของทางราชการต่อไปนะคะ
ด้านนายสมโพธิมณีรัฐโฆษกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็บอกว่า
ได้รับรายงานว่าซากกระทิงทั้งหมดเนี่ยมีสภาพขึ้นอืดแล้ว
ก็คาดว่าน่าจะตายมาสัก สามถึงสี่ วัน
ส่วนผลการตรวจภายนอกไม่พบร่องรอยการถูกล่า

ซึ่งสภาพอากาศในตอนนี้ก็ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดน้ำป่าได้อีกนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเฝ้าระวังเพื่อที่จะให้สัตว์ป่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยจากน้ำป่าให้ได้มากที่สุดด้วย